คุณผู้ชมมาดูเหตุการณ์นี้กันหน่อยที่บุรีรำนะคะ
เป็นเหตุการณ์ระหว่างน้าหลาน
แต่เป็นน้าหลานที่อายุเยอะแล้วทั้งคู่นะคะ

ก่อเหตุเอาไม้เป็นไม้ไผ่ยาวเลยกระหน่ำตี

นี่คือภาพตอนทำแผนคนก็จะไปรุมประชาธรรมนะคะ
เพราะว่ายาดของนางปัวจงรำอายุเจ็ดสิบห้าปี
ที่เสียชีวิตนะคะก็กรูเข้าไป
ประชาธรรมนายจำเรินซึ่งเป็นหลานอายุหกสิบห้า
เพราะว่าใช้ไม้ไผ่ไปกระหน่ำตีนางปวดนะคะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงกลางคืนแปดพฤศจิกายน
แล้วเขาให้เหตุผลว่ายังไงรู้ไหมคะที่เอาไม้ไปกระหน่ำตีเนี่ย
ไม่ชอบเสียงน้าเลยไม่ชอบเสียงน้าบ่น
ก็เลยเอาไม้ไผ่ไปตีน้าจนตาย ระหว่างทำแผนคนก็สาบแช่งค่ะว่ามันเกินกว่าเหตุ
เหตุผลมันแค่นี้ไปฆ่าเขาตายเนี่ยนะ
เจ้าหน้าที่ต้องกันพื้นที่เลยนะคะทำแผนอยู่ครึ่งชั่วโมง
แล้วก็นำตัวไปสพสตึก ชาวบ้านก็งงมาก
หลานแท้ทำไมถึงก่อเหตุแบบนี้
ซึ่งผู้ตายเขาก็คอยดูแลให้ข่าวให้น้ำดูแลมาตลอดนะคะ
ทีนี้ค่ะนักข่าวก็พยายามจะถามแล้วว่า
ถามจริงมูลเหตุจูงใจมันคืออะไรอะ
ผู้ต้องหาก็ไม่ยอมบอกก็เดินหน้านิ่งอะค่ะ ตาตาตีไปกี่ทีครับ ตาตีไปกี่ที จำได้หรอครับ
ด้านลูกชายของผู้เสียชีวิตค่ะอายุสี่สิบห้าชื่อว่าในเมา
เมาบอกว่าปกตินับถือผู้ก่อเหตุเป็นพี่ชายคนนึงเลยนะคะ

ก็ไม่คิดจะโกรธแค้นอะไรหรอกก็เป็นญาติกันอะ
แต่เสียใจไงว่าทำไมถึงกล้าทำขนาดนี้
เหมือนเดิมพี่ชายผมเหมือนเดิม ครับ คือยังรักเหมือนเดิม ทั้งทั้งที่เขาฆ่าแม่เราเนี่ยนะ ครับพี่ชายผมเหมือนเดิม สายเลือดตัวเดียวกันครับเหมือนเดิม อืมคือสายเลือดเดียวกัน เขาก็เคยอะไร หุงข้าวให้แม่กิน ผม ไม่คิดอะไรมากมายครับ อ๋อ พี่
คือเราอโหสิกรรมให้เขาใช่ไหมครับ ผมอยากเห็นแกมาผม ไปกอดแกซะหน่อย ผมไม่มีอะไรครับไม่มีไม่มีครับ คืออยากอยากอยากกอด
แล้วก็พี่ชายนั่นเลยครับ ไม่ถามผมไม่ถาม อยากถามอะไร
ชาวบ้านในพื้นที่ก็บอกว่าวันเกิดเหตุนายจำเรินอ้างว่า
จะมามาพบศพของผู้เสียชีวิตบังเอิญอืม
ว่าตัวเองไม่ได้ทำตัวเองเป็นคนเจอศพเป็นคนแรก
แล้วก็ไปแจ้งผู้ใหญ่บ้าน แต่ชาวบ้านบอกว่าเอ๊ะมันไม่ใช่หรอก อ่า
มันแปลกสุดท้ายก็เลยความมันก็แตกอะค่ะความจริงมันก็ปรากฏอะนะ
แต่ว่าชาวบ้านเขาบอกว่าตัวผู้ก่อเหตุชอบอ้างอะนะคะ
น้าชอบบ่นเขาเวลาเขาเมาแต่น้าก็บ่นเตือนนั่นแหละเตือนด้วยความเป็นห่วงไง
ก็เตือนบ้างอะไรบ้างอะไรแบบนี้ก็เนี่ยก็คงจะเป็นมูลเหตุนะคะ
แล้วผู้ก่อเหตุเองก็เมาจริงตอนก่อเหตุก็เมาด้วยแหละเมาเหล้า
เมืองต้นตำรวจก็ตั้งข้อหาทำร้ายร่างกายผู้อื่นจนถึงแก่ความตายค่ะ

ใช่ไหมว่าเมาขนาดไหนเมาแบบไหนคือ
ญาติพี่น้องเขาถึงบ่นเขาถึงเอือมระอาใช่ไหม
ใช่เขาเตือนก็ควรจะฟังเขาก็เตือนด้วยความหวังดีจริง